มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายนะคะที่นครปฐมมีคนถูกรถกระบะทับจนเสียชีวิตอยู่ที่ข้างทางอะค่ะ
สาเหตุก็คือเกิดจากความเมาแต่ว่ารักษณะการเกิดมันแบบโอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะเดี๋ยวลองมาดูกัน
ตำรวจสพสัมพรานกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยพรายพิทักษ์ไปตรวจสอบ
รถกระบะเนี่ยค่ะทับคนเสียชีวิตที่หน้าโรงงานสามพรานพรเปเปอร์จำกัดพุทธมณฑลสายเจ็ดที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายชิดศรีวิเศษอายุสี่สิบปีอยู่ใต้ท้องรถเลยค่ะ
นอนหงายอยู่นะคะรถกระบะนิสสันนาวาร่าสีดำคันนี้ทับอยู่ที่ตัว
แล้วก็ที่ลำตัวมีรอยล้อหลายแห่งเลยอะค่ะก็รีบนำศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลนครปฐม
คนขับรถกระบะชื่อว่านายสุนทรบัวสอนอายุสี่สิบ
สภาพที่เจอก็คือเมาพูดไม่รู้เรื่องอยู่ตรงนั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปที่สภ.สามพรานเพื่อสอบสวนนะคะ นายสุนทรเป็นคนขับรถกระบะคันเกิดเหตุ นายสุนทรกับนายชิดผู้ตายทำงานด้วยกันเป็นรปภ.ครับ ที่โรงงาน วันเกิดเหตุคือวันหยุด กินเหล้ากันตั้งแต่เช้าจนบ่าย นายสุนทรบอกว่าในชิดเนี่ย บอกว่าให้ขับรถไปส่งที่หน้าโรงงานที่สาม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

แบบนี้ แล้วเดินหน้าถอยหลังอยู่สามรอบ เออเขา เขาบอกเขาเมาแล้วจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น ทำอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ว่าจอดรถนะแล้วลงมานั่งร้องไห้อยู่ข้างศพอะค่ะ
คือคนเมาอะ เมาครับเมาก็ไปโรงพักแล้วก็ เป่าแอลกอฮอล์มาก็ประมาณสามร้อย
อืมแล้วเราได้ไปตามที่โรงพักด้วยไหม
ไปครับคือภูมิกับให้ไปให้ประคำภูมิกับให้ไปให้ประคำก็
ไปตามปกติเขาก็ลงมา ลงมาเสร็จปุ๊บเขายังไปดูที่เขาทับนะ
อันนั้นคือเพื่อนเขาเขาบอกเพื่อนเขาอาจจะรอดก็ตอน
น่าจะรอดสมมุติว่าถ้าเกิดรอดอะคือรอดครั้งแรกจะไม่ไม่ไม่น่าจะ
เพราะนี่คือมันทับหลายที่ไงเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง

เขาก็พูดกับเขากับคนเมาด้วยกันทั้งนั่นน่ะ แล้วเขานั่งร้องไห้กันนั่นน่ะ
ก็เลยบอกว่าได้สอบปากคำนายสุนทรคนขับแล้วนะคะ
เมามากจนไม่ได้สติค่ะเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็นั่งกินเหล้ากันทั้งคู่ตั้งแต่เช้ายันบ่ายอะ
ยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไรไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเพื่อนไม่ได้ทะเลาะกัน
ก็แจ้งสองข้อหานะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเมาแล้วขับก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะ